ดูผลการแข่งขันฟุตซอลไทยแลนด์ลีกกันหน่อยนะครับที่ไทยรัฐทีวีของเราทำการถ่ายทอดสดครับ
โดยไทเทคนั้นก็สามารถเอาชนะนครราชสีมา วีวัน ได้แบบสุดมันครับ
ทั้งคู่นะครับแพ้มาในนัดเปิดสนามเหมือนกันครับเกมคู่นี้พังประตูถล่มทลายครับสิบสามประตูเลยทีเดียว
โดยทีมเยือนครับได้ประตูจากภูมิทรัพย์วงศาพิจารณ์ที่ระเบิดฟอร์มทำแฮตทริกยิงคนเดียวสามลูกนะครับ
นอกจากนี้ก็ได้จากวรพฤษอากรรัฐและเมธาสิทธิ์มีเพียรช่วยกันยิงอีกคนละสองลูกครับ
ส่วนบรรหารขันติชัยขจรซัดไปหนึ่งลูกนะครับ
จบเกมนี้ก็โลโซดีไทเทคครับคว้าสามแต้มแรก
ส่วนนครราชสีมาวีวันแพ้เป็นเกมที่สองติดต่อกันยังไม่มีแต้มนะครับ
วันพรุ่งนี้ยังมีให้ได้ลุ้นกันต่อสามคู่ครับ
คู่ที่ทางไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับในเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาที
มุทรสาครครับพบกับการท่าเรือแห่งประเทศไทย
คู่พร้อมกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
สุราธานีพบกับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตและอีกคู่หนึ่งครับ